สวัสดีครับตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ถ้าหากใครได้มีโอกาสตื่นเช้าคงได้มีโอกาสสัมผัสกับลมเย็นๆที่พัดเข้ามาปกคลุมในหลายพื้นที่ของเมืองไทยนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเป็นอากาศดีๆที่วันนี้เนี่ยนะครับใครต่อหลายคนก็มีโอกาสได้เดินทางไปร่วมงานที่จังหวัดขอนแก่นก็ถือว่าอากาศเอื้ออำนวยต่อการจัดพิธีตั้งแต่เช้าจรดค่ำนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอาจจะต้องวางแผนหน่อยนะครับสำหรับใครที่อยู่เที่ยวต่อที่จังหวัดขอนแก่นเพราะว่าอากาศนั้นจะเริ่มร้อนขึ้นแดดในตอนกลางวันก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้ครับอากาศเย็นนั้นแผ่ลงมาปกคลุมเมืองไทยของเราจึงทำให้ในบริเวณพื้นที่เหนืออีสานมีอากาศเย็นในตอนเช้าตอนกลางวันฟ้าโปร่งนะครับแดดค่อนข้างแรงถ้าหากเราดูตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะครับตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณสิบแปดองศาที่จังหวัดขอนแก่นและ
จากนั้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนที่จะค่อยๆลดลงอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณค่ำๆนะครับจะสังเกตว่าอุณหภูมินั้นจะลดลงแต่ก็จะลดลงไม่ต่ำเหมือนวันนี้แล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นอุณหภูมิก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วยังอยู่ในบริเวณตอนบนของประเทศไทยก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมหนาวที่ยังคงมีโอกาสจะแผ่ลงมาอีกหนึ่งระลอกนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้นี่คือขณะนี้นะครับจะสังเกตว่าลมหนาวถอยร่นออกไปนะครับ
เข้ามาแทนที่ก็คือสีเหลืองที่เข้ามาปกคลุมในบริเวณตอนกลางแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของประเทศไทยก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดเรื่องของหมอกนะครับใช้รถใช้ถนนก็ต้องระวังหน่อยนี่คือช่วงวันศุกร์นะครับจะสังเกตว่า ถอยออกไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ทีนี้เดี๋ยวไปดูวันช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับก็จะพบว่า
จะมีอากาศเย็นอีกหนึ่งรอบคอยรออยู่นะครับแต่ว่าอากาศเย็นรอบต่อไปเนี่ย
แผ่ลงมาถึงแค่เหนืออีสานเท่านั้นก็จะทำให้เหนืออีสานยังคงเย็นๆอยู่นะครับ
ส่วนกลางก็จะเริ่มร้อนขึ้นนะครับกรุงเทพอุณหภูมิมีการ เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ส่วนภาคใต้ฝนก็จะกลับเข้ามาตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับคลื่นก็จะอ่อนกำลังลง
ส่วนนี้ครับใครที่ยังคงปักหลักอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเพื่อที่จะไปสัมผัสลมหนาวมาตรวจสอบอากาศกันหน่อยนะครับ
จะสังเกตว่าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม นะครับ
ซึ่งอุณหภูมิถ้าหากหักลบกันแล้วเนี่ยนะครับแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณสิบกว่าองศาเซลเซียต
ดังนั้นใครที่มีสุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับอาจจะต้องเตรียมดูแลรักษาร่างกายดีๆหน่อยนะครับ
เพราะว่าอุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างวันตอนเช้ามีอากาศหนาวเย็นตอนกลางวันอากาศร้อนจัดอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้
นี่คือสิ่งที่ต้องมาย้ำเตือนกันในช่วงที่สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ
และที่สำคัญครับช่วงนี้หมอกเยอะจะเดินทางกลับจากจากขอนแก่นก็ต้องระวังการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ